วงการบันเทิงจริงโควิดตอนนี้มันไม่เลือกหน้าคุณว่าคุณจะเป็นใครก็ตามไปแล้วทุกวงการอย่างล่าสุดนางเอกช่องเจ็ด
ใช่นะคะ อัปเดตรายชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ อัปเดตเมื่อสักครู่เลยค่ะนางเอกช่องเจ็ดค่ะ น้องพิงพลอยประภาวดีชาญสมรคนนี้แหละค่ะ
นะคะแล้วก็ที่ดังมากคือการเป็นคู่จิ้นกับคุณโก้วสิน
นั่นเองนะคะ ใช่นะคะ อันนี้แฟ้มภาพนะภาพเก่านะ

กรณีของน้องพิ้งพลอยนะก็เป็นกำลังใจกับน้องก็หายป่วยไวนะคะ
เรามาติดตามกันต่อในกรณีที่ทุกคนติดตามกันแหละตอนนี้นะว่าคนบันเทิง
รวมไปถึงทุกคนในครอบครัวเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างจากกรณีมีการติดเชื้อโควิดนะคะ
เคสของคุณเวย์ไทเทเนียมค่ะแน่นอนว่าสมาชิกครอบครัวเขามีภรรยาคุณนานา
ลูกลูกแฝดนะคะก็น้องบุ๊กลินแล้วก็น้องบีน่าก็ผลออกมาเมื่อเย็นวันนี้แล้วมีข่าวดีค่ะทุกคนเนี่ยมีผลเป็นลบก็คือไม่ได้พบเชื้อนะคะนอกจากคุณเวย์ไทเทเนียมคนเดียวนะคะ
ส่วนครอบครัวของมากกี้เนี่ยไปร่วมงานกับคุณเวย์ก็คือไปถ่ายทำเสื้อผ้าเด็กเขานี่แหละค่ะ
นับตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน
การเดินทางถึงโรงพยาบาล
การขึ้นโดยสารลิฟต์นะคะ
แบบส่วนตัวไม่ให้ปะปนกับคนทั่วไปด้วย
รวมไปถึงการใช้ชีวิตในห้องพักผู้ป่วยค่ะ
ไปชมบางช่วงบางตอนของคลิปกันค่ะ

เราก็จะทำวิธีการ

ครับตอนนี้เรามาอยู่โรงพยาบาลได้หนึ่งชั่วโมงครับ

ไม่ได้มีไอไม่มีน้ำมูกไม่มีอะไรเลยนะครับ
ไม่มีปวดหัวไม่มีเพลียอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ โอ้ก็เห็น เขา อืมค่ะ อ่าก็เป็น บรรยากาศ การที่อยู่โรงพยาบาล นะคะ
ที่คุณพิจ้าเขาได้รีวิวเอาไว้นะคะว่า
ป้องกันตัวเองไม่ให้เอาเชื้อไปติดคนอื่นทำอย่างไร
สังเกตได้คุณเพชจ้าเนี่ยเขาจะมาขึ้นลบคลิปคนเดียว

แต่สังเกตนะโฟเกตโควิดระลอกนี้
คือหลายคนเนี่ยอาการคือไม่ค่อยแสดงออก
โควิดรอบนี้คือทุกคนยังดูแข็งแรงกันอยู่
อาจจะเป็นจุดช่องโหวช่องว่างให้เราเนี่ย
อาจจะละเลยในการระมัดระวังตัวเองก็ได้นะคะ
ที่อย่างเชอรี่บอกไปนะคะมันไม่เลือกสถานที่ค่ะ
มันไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ

ก็อย่างที่ทราบนะคะส่งผลกระทบมากมาย
คนในวงการบันเทิงนะคะแล้วก็มีหลายคน

ทยอยประกาศกักตัวคุณผู้ชม
อย่างท่านแรกคนนี้ค่ะคุณบอยปกรณ์ค่ะ
นะคะที่ยิมออกกำลังกายเมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งไปตรวจแล้วนะคะตอนนี้กำลังรอผลอยู่
และยืนยันว่าจะกักตัวจนไปถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะ
อีกท่านหนึ่งค่ะคุณก๊อฟอนุวัฒน์นะคะคนนี้
นะคะไปร่วมงานฟุตบอลการกุศล

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีช่างภาพติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
แต่ว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้สัมผัสกับบุคคลดังกล่าวโดยตรง
นะคะอย่างไรก็ตามแต่นะคะรีบไปตรวจค่ะ
ผลออกมาเป็นลบนะคะไม่พบเชื้อขอกักตัวสิบสี่วันนะคะ

คุณปอนนะคะเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งได้รับแจ้งว่าในงานนั้นมีผู้ติดเชื้อโควิด
สิบเก้า ถ้าใครติดตามข่าวก็เป็นงานเดียวกับคุณพ่อปันปันนะคะ
ดาราสาวที่แบบว่าคุณพ่อติดแต่ลูกสาวไม่ติดนะคะ

โดยคุณปอนนะคะไปตรวจมาแล้วผลเป็นลบไม่พบเชื้อนะคะ
ขอกักตัวจนครบสิบสี่วันเช่นกันแล้วก็จะไปตรวจอีกรอบหลังจากนั้นนะคะ

คุณนุ้ยบอกว่าก็ไปตรวจเช่นเดียวกันนะคะผลเป็นลบนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลสามีอยู่นะคะ
ก็เอามาอัปเดตให้ได้ดูกันเนาะ
พูดถึงคนวงการบันเทิงนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีหลายคนที่รอดูอาการอยู่กักตัวอยู่
หรือว่าหลายคนที่รู้ผลแล้วว่าตัวเองติด
วันนี้เรามีมาให้อัปเดตกันด้วยนะคะ

ใครเป็นอะไรก็ต้องมาบอกกล่าวกันเอาไว้ค่ะ

แจ้งว่าไปร่วมงานที่โรงแรมย่านทองหล่อมา
ซึ่งเป็นโรงแรมเดียวกับที่สแตมอภิวัต
แล้วก็ปีโป้นะคะไปร่วมงานนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

ไป ร่วมงานนะคะนั่นเองนะแจ้งไทม์ไลน์ว่าไปสถานบันเทิงย่านทองหล่อมา
เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานั่นเองคุณผู้ชม

ใช่ค่ะคนนี้แหละนะส่วนอีกคนนึงละกันนะคะ
ออกมาแจ้งผลตรวจว่าติดเชื้อโควิดที่สิบเก้าเช่นเดียวกัน
แต่ว่าสมาชิกคนอื่นไม่ได้ติดไปด้วยนะคะ

มีมือกีต้าที่ติดอยู่คนเดียวคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็คนสุดท้ายละกันค่ะไฮโซปาล์มคุณผู้ชมค่ะ
ธนดนะคะหงสนันค่ะอดีตแฟนหนุ่มของเมพิชชนาธิ์
ก็ออกมาประกาศว่าตัวเองนั้นติดโควิดด้วยเช่นกัน
เมค่ะเมพิชนาธิ์ก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า
หายไวนะอันนี้คือก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ
ตอนนี้แหละถ้าใครทราบว่าคนอื่นติด
หรือว่าคนที่ใกล้ชิดติดก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วกันนะคะ
ก็สิ่งที่ทำได้ก็คือตั้งการ์ดนั่นแหละคุณผู้ชม
คือง่ายนะคะก็เหมือนทำเหมือนกับที่โควิดรอบแรก
เราผ่านมันมาได้หลายครั้งแล้วครั้งนี้เราก็ต้องผ่านมันไปได้อีกนะคะ
ก็ตั้งกาดอย่าให้ตกเหมือนครั้งก่อนเลย